ต่อกันที่คนสวยกันหน่อยดีกว่าค่ะเขาบอกว่าเบ้าหน้าฟ้าประธาน
ลูกรักพระเจ้าวงการนี้มีหลายคนแต่เคาะมาเลยนะคะ
สำหรับคนที่สวยเด็ดช่วงนี้เลยโอ้โหเห็นหน้าเธอบ่อยน้องใหม่ดาวิกา
ต้องให้จริงเบ้าหน้าเนี่ยหลายคนยกให้เลยนะ
ถ้าเป็นนางงามยังได้เขาบอกเบ้าหน้าจักรวาล
สวยแบบพระเจ้าช่างปั้นอะไรขนาดนั้นนะคะ

หน้าของนักแสดงสาวตาคมใหม่ดาวิกาต้องผุดขึ้นมาเป็นอันดับแรกค่ะ
เพราะว่าเอาจริงจมูกตาคิ้วคางสวยดังนาง
เพราะว่าเธอคือส่วนผสมที่ลงตัวของไทยและเบลเจียม
ตาคมผมสวยหุ่นดีมาลุคไหนใหม่ก็รอด
ทั้งลูกสาวไทยไปยันพรมแดงระดับอินเตอร์
เสื้อผ้าจะน้อยชิ้นมากชิ้นใหม่ไม่เคยพลาด
กล่อมละมุนไปหมดนะแม่วันทอง
จากลูกครึ่งไทยเบลเจียมลูกรักพระเจ้าต้องมีคนนี้อีกหนึ่งคนค่ะ
น้องยายาอุรัสยานะจ๊ะลูกครึ่งไทยนอเวย์ของเรา
โอ้โหบอกเลยว่าเป็นลูกรักพระเจ้าอีกคนนึงจริง
พระเจ้าเมตตามากเพราะว่านางสวยจนต้องร้องขอชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ฟันทงสวยจริงไม่จกตาคือเป็นคนที่สวยดูเป็นธรรมชาติมากนะคะ
พกพาความสดใสมาพิชิตใจแฟนทั้งแววตาเอ่ยรอยยิ้มเอ่ย
ปากนิดจมูกหน่อยแล้วก็น้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์

ใช่เขาไม่ได้ประดิษฐ์ไม่ได้ประดอยอะไร
เพลินกับเสียงเพลินกับบุคลิกของน้อง ใช่เหมือนที่พี่อ้ำก็ชมอะนะคะ
น้องยายาเขาเสียงพ่อน่ารักฟังแล้วเคลิ้มเลยคุณผู้ชม
สาวลูกครึ่งไปแล้วค่ะคราวนี้สาวไทยแท้กันดีกว่านะคะ
น้องใบเฟิร์นพิมชนกลูกสาว
สาวนี่เป็นแม่นะลูกออกมาทำไมเป็นแบบนี้
พระเจ้ารักมากคุณผู้ชมประธานเบ้าหน้ามาสวยจริง
เธอสวยตั้งแต่เด็กแล้วก็โนศัยกรรมนะคะ
จำได้ไหมที่นางเล่นหนังกับมาริโอตั้งแต่ตอนนั้น
ของพี่โชน ใช่คุณผู้ชมสวยมากจริงๆองค์รวมคือกลมกล่อมลงตัวเป๊ะนะคะ
เรียกว่ายุคมืดไม่ได้กินเธอเด็ดขาด สวยจริงตัวจริงก็สวยออร่ามา ค่ะ
อีกคนนึงนะคะถ้าพูดถึงสาวไทยแท้คนนี้ยกให้เลยนะคะ
คุณปรางกัญญาลันคุณผู้ชมนี่ ฟ้าประทานนะคะ ลูกรักพระเจ้าอีกคนคุณผู้ชมนะคะ ปรางกัญญาลัน
เรียกว่าที่ฉันขอกราบเลยค่ะ เครื่องหน้าเธอสุดปังแล้วแบบไทยแท้น่ะมันมีความคมชัด มันมีความละมุน ความกลมกล่อม

ถูกต้องผมหนาอีกคุณผู้ชม

ใส่ชุดไทยเขาก็สวยเวลาเขาเก๋ๆเขาก็ชิคคุณผู้ชม เรียกว่าเป็นลูกรักพระเจ้าเราสามคนเนี่ยล่ะคะทำไงดีล่ะคะ
คือตอนนี้ยังสงสัยอยู่เลยว่าพระเจ้ารักพวกเราบ้างไหม

ผมเอยจมูกเอยตาเอยไม่ได้อย่างเขา
พระเจ้าไม่รักไม่เป็นไรประเทศเปิดศัยกรรมไปพร้อมกันดิฉัน